พรรคภูมิใจไทยได้มีสโลแกนอย่างชัดเจนอยู่แล้วว่า
พรรคภูมิใจไทยนี่ลดอำนาจรัฐ เพิ่มอำนาจประชาชนเพื่อปากท้องของพี่น้องประชาชน
ถ้าพูดถึงนโยบายมันมี สิบเอ็ด ข้อ เราจะไม่พูดทั้งหมด
เราจะพูดถึงภาคอีสานเพราะวันนี้มาอีสาน
เพราะภาคอีสานเป็นพื้นที่กว้างใหญ่เป็นพื้นที่เกษตรกรรม
เพราะฉะนั้นมันจะมีอยู่ ประมาณพืชอยู่สี่ห้าอย่าง

เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือว่า
กลไกของรัฐเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมาย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระเบียบแบบแผนอะไรต่างๆ
เพื่อที่จะให้อำนาจประชาชนในการทำมาหากินเนี่ยมันยังน้อยมาก
อย่างข้าวเนี่ยมันเป็นระบบซื้อไปขายมาปกติ
เราจะจัดระบบ Profit Sharing แบ่งปันผลประโยชน์นะครับ
ระหว่าง เจ็ดสิบห้า เกษตรกร
แล้วทีนี้ โรงสี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และพ่อค้าส่งออก ยี่สิบ
ตรงจุดนี้จะให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนมากที่สุด

ซึ่งเป็นตัวนำร่องในการ ใช้ Profit Sharing ผ่านมา สามสิบห้า ปีแล้วเนี่ย
เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปแก้กฎหมายว่า

ต้องทำไฟฟ้าต้องทำพลังงานได้ด้วย

เราจะไปนำเสนอกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับระบบแบ่งปันผลประโยชน์ Profit Sharing เช่นเดียวกัน
และทีนี้พระราชบัญญัติการยางแห่งประเทศไทยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องแก้
เพื่อให้โอกาสพี่น้องประชาชนได้เข้าถึง
เดี๋ยวนี้ถูกเอารัฐเอาเปรียบจากพ่อค้าในทุน
คำจำกัดความณวันนี้ก็คือเกษตรกรคือขาดทุน พ่อค้าคือกำไร
และที่สำคัญที่สุดเรามีนโยบายใหม่ๆออกมาว่า ทุกอย่างทำขาดทุน
ทีนี้เรามีนโยบายการที่จะปลูกกัญชาได้อย่างเสรี
อันนี้เป็นนโยบายของพรรคภูมิใจไทยที่ได้นำเสนออย่างชัดเจน
นะครับเพราะฉะนั้นในการปลูกกัญชาได้อย่างเสรีนั้น
เดี๋ยวนี้ก็ได้รับการต่อต้านจาก ภาครัฐซึ่งเพิ่งออกระเบียบออกมาณวันนี้